มาดูเรื่องราวเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยกันบ้าง

ผ้าขาวม้ามันถือว่าเป็นผ้าที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้
คนสมัยโบราณเนี่ยเขาใช้ผ้าขาวม้าในการทำอะไรหลายอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มนะคะเอาไปผูกเป็นเปรย์ก็ได้นะคะ
และที่จังหวัดสุโขทัยนะคะชาวไทยภวรแห่งนี้
เขามีเอกลักษณ์ในการผลิตผ้าขาวม้าเป็นผ้าขาวม้าลายช้างค่ะ
ที่บ้านหาดเซี่ยวนะคะนับว่าเป็นแหล่งจำหน่ายผ้าทอพื้นเมือง
ที่ได้รับการชื่นชมว่าเป็นผ้าขาวม้าที่มีลวดลายสวยงาม
และมีชื่อเสียงโด่งดังมาก
นี่คือนางสวาสแก้วเกิดนะคะอายุเจ็ดสิบปี
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหาดเซี่ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะ

ที่ยังคงอนุรักษ์งานทอผ้าขาวม้าลายช้าง
ผ้าขาวม้าพื้นเมืองที่สืบทอดกันมาช้านานนะคะ
โดยนางสวาสตร์บอกว่าการทอผ้าขาวม้าลายช้าง
ต้องอาศัยการจดจำจำนวนเส้นได้
ในการทอขึ้นรูปของตัวช้าง
ทั้งส่วนขาลำตัวแล้วก็การลดทอนเป็นส่วนหัวของช้าง
กว่าจะได้ช้างหนึ่งตัวเนี่ยคุณมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
ขามันตัวมันหางมันหัวมันงามันอีกต่างหาก
ต้องจำได้ว่าส่วนนี้ส่วนหัวแล้วใช้ได้เท่าไหร่อะไรยังไง
รวมไปถึงเทคนิคการเสริมลวดลายขลิดของตัวช้าง
ให้มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยภวรบ้านหาดเซี่ยวที่หาชมได้ยากนะคะ
ส่วนในการทอนะคะก็จะมีการปั่นเส้นได้ก่อน
ซึ่งการปั่นแต่ละครั้งจะสามารถทอผ้าออกมาเป็นผืนยาวได้ครั้งละยี่สิบผืน
โดยทอผ้าสองผืนใช้เวลาสองวันด้วยกัน

แน่นอนว่าต้องอาศัยความอดทนความประนีตแล้วก็ความชำนาญ
เพื่อที่จะให้ได้ผ้าขาวม้าลายช้างที่มันมีคุณภาพมากมายขนาดนี้คุณ
นี่แค่เราดูภาพบรรยากาศยังรู้สึกได้ว่าโอ้โหคุณยายขาหลังขดหลังแข็งเลยนะ
กว่าจะได้ผ้าขาวม้าสวยแบบนี้ให้เราออกมาใช้กัน
คือที่บอกว่าสองวันเนี่ยครับไม่ใช่ว่าเขาทำแป๊บเดียวแล้วก็หลับแล้วก็นอนพักผ่อนนะ

ใช่ก็คือมีเวลาระยะเวลาในการทำสองวันได้แค่สองผืนเท่านั้น
ปัจจุบันนะคะก็มีลูกค้าทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติสั่งผ้าขาวม้าจำนวนมากเลย
เพราะว่าถือว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยเลยนะ
ชาวบ้านก็ทอกันแทบจะไม่ทันเลยคุณผู้ชมค่ะ
ภายในหนึ่งเดือนนะคะชาวบ้านเขาจะทอผ้าออกมาได้ประมาณยี่สิบผืนเท่านั้น
แล้วก็ส่งขายให้กับร้านค้าในราคาผืนละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ถือว่าถูกมากสำหรับการใช้ฝีมือในการประณีตค่อยถักทอออกมานะคะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาชอบมากเลยผ้าไทยแบบนี้